มีเหตุการณ์คุณลุงท่านหนึ่งถูกแทงค่ะ
คนที่แทงเนี่ยมีลูกอ่อนด้วยนะคะ
พอแทงคุณลุงเสร็จก็อุ้มลูกแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
คุณลุงหน้าซีดเลยค่ะสุดท้ายคุณลุงเนี่ยหมดสตินะคะ
ต้องพาไปโรงพยาบาลคลิปแรกที่เห็นเนี่ยคือถูกแทงแล้ว
แล้วก็เดินโซซัดโซเซมานะคะเพราะว่าถูกแทงที่ท้องสองแผล
ข้างลำตัวอีกแผลหนึ่งแล้วก็หลังอีกสองแผล

ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคุณลุงกัมพลกฤษโสภีท่านก็เสียชีวิตนะคะ
เนี่ยค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าช่วยเอาไว้ไม่ได้นะคะ

คือเรื่องของเรื่องคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนึงมากับเด็กอายุประมาณสามสี่ขวบ
คุณลุงก็นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละหน้าร้านคุณลุงนั่งสูบบุหรี่
แล้วสักพักนึงเนี่ยผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอก
เขาเห็นผู้ชายคนนี้เอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูป
ลุงก็ถามผู้ชายคนนั้นว่าถ่ายทำไมนะคะ
ก็ตอนแรกคิดว่าสองคนนี้เป็นญาติกันแต่ถึงได้รู้ว่าเอ้าไม่ใช่นี่นา
แล้วผู้ก่อเหตุก็อุ้มเด็กย้ายไปนั่งอีกจุดหนึ่ง
หลังจากนั้นหยิบมีดออกมาแล้วก็มาแทงคุณลุงนี่แหละค่ะนะคะ
คุณลุงก็ร้องให้คนช่วยนะคะตอนที่เขาถ่ายรูป
ลุงก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรแค่ถามอย่างเดียวค่ะ
คุณลุงเขาเดินมาตอนไหนคุณลุงนั่งสูบบุหรี่อยู่
ก็นั่งกันสักพักนึงเขาก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปลุง

ตอนแรกหนูคิดว่าเขาเป็นญาติกันหรือเปล่าเขาไปนั่งใกล้กัน
แต่ไม่ใช่ญาติกันอะไรประมาณนี้

แล้วก็เดินไปหลบอยู่หลังเสาแป๊บนึง
ก็เปิดกระเป๋าแล้วก็มีดสวบเลย
ถ้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับได้เนี่ยค่ะ
ผู้ก่อเหตุอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี

แล้วก็สะพายกระเป๋าเป้สีฟ้าอุ้มเด็กขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุคาดว่าเป็นพ่อลูกกัน
ทางตำรวจบอกว่าคนร้ายขึ้นมอเตอร์ไซคันนี้

แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่เขียวเหลืองหนีไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามเส้นทางหลบหนีนะคะ
ยังไม่รู้ว่าชื่อนามสกุลอะไร
ว่าเป็นคนเร่ร่อนแล้วก็คาดว่า
ทั้งคู่น่าจะมีปากเสียงกันนะคะ
แล้วก็ก่อเหตุขึ้นกำลังติดตามตัวอยู่ค่ะ ครับ